ไปดูแฟชั่นของคุณแม่ชมพู่อารยากันหน่อยดีกว่าค่ะ
ช่วงกักตัวอยู่บ้านเข้าครัวเนี่ยโอ้โหทำไมคุณแม่ถึงแซ่บขนาดนี้
อะเพจมากค่ะชุดเนี่ยคือมองแวบแรกก็เห็นผ้าชีฟองฟูฟูพอง
เหมือนสไตล์แบบแม่ชมทั่วไปใช่ไหมแต่คนไปโฟกัสเนี่ยตรงที่เราวงแดงเนี่ยโอ้โห
เนื้อผ้ามันบางทะลุทะลวงไปถึงไหนชาวเน็ตหลายคนก็ซูมแล้วก็ถามแล้วก็คิดเหมือนกัน
เชื่อไหมคะว่าคุณแม่น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะว่าหลายคนคล่องใจแน่เลย
ว่าข้างล่างใส่หรือไม่ใส่หรือมันคืออะไรกันแน่
แม่ชมก็เลยจัดไปชุดใหญ่นะคะโพสต์ให้เห็นกันแบบเต็มเต็มตากันไปเลย
ได้ไม่ต้องสงสัยซึ่งสรุปก็คือคุณแม่ใส่ชุดเป็นบอดี้สูตร
เว้าสูงเอาไว้ข้างในแบบนี้บอกได้คำเดียวนะคะ
ชุดเข้าครัวคนตู้เย็นของแม่นี่โอ้โหแซ่บมากเลย
ทำเอาอุณหภูมิในเมืองไทยของเราเนี่ยร้อนชาหนักกว่าเดิมอีกจ้า
สรุปว่าใส่นะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อ